บรรยากาศการประชุมร่วมรัฐสภานะครับ
เริ่มขึ้นเก้านาฬิกาสามสิบห้านาที
ในวันมุธมัธนอมธาประธานรัฐสภานะครับ

พบว่าบรรยากาศช่วงแรกมีสมาชิก
นะครับลงชื่อร่วมประชุมบางตา
หรือที่เบิร์ตใช้คำว่าโหรงเหรงเมื่อกี้นี้
นะครับสองร้อยสามสิบเก้าคนจากทั้งหมดเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดคน
ไม่ครบองค์สิครับไม่ครบองค์ประชุมครับนะครับ
องค์ประชุมกึ่งหนึ่งมันต้องสามร้อยเจ็ดสิบห้า ประธานวันนอร์นะครับ
ก็เปิดให้สมาชิกได้หาลือกันเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ
เพื่อรอรอให้ครบองค์นะครับซึ่งช่วงหนึ่งฮะ
ช่วงหนึ่งนายวิโรธลักษณะอดีศรสอสอบัญชีรายชื่อพักก้าวไกล
ลุกขึ้นแล้วขอหาหรือท่านประธานครับ
สวบางกลุ่มไม่ยอมลงชื่อร่วมประชุม

เพราะทุกคนกินเงินเดือนฝากให้ท่านประธานกำชับด้วยนะครับ
จากนั้นนายวิโรธก็หันไปดูจอที่แสดงจำนวนผู้เข้าร่วมประชุม
แล้วก็ ให้คุณวิโรจน์ทำดีกว่า ผมว่าได้อารมณ์กว่า ฝากลงชื่อกันนิดนึงนะฮะหรือเขียนชื่อกันไม่เป็นแล้วครับก็ยังไงเดี๋ยวผมไปช่วยกำกับดีไหมผู้
พร้อมจะไปอำนวยความสะดวกนะครับก็

แล้วก็ปากกาไม่มีพวกผมก็เตรียมปากกาให้ได้นะครับ
ก็ฝากท่านประธานกำชับนะเจ้าหน้าที่ช่วยเช็คกันหน่อยนะ

เครื่องรูดบัตรติดบัตรมันมันมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ
ก็ฝากประชาชนรู้นะครับว่าเดี๋ยวจะงงว่า

ไว้เนี่ยครั้งแรกเดี๋ยวอีกหน่อยจะได้มีกันอีกหลายไว้

พร้อม จะไปช่วย ดูแลนะครับ แล้ว ก็ปากกา ไม่มีพวกผมก็เตรียมปากกาให้ได้ภานะครับก็เปิดให้อภิปรายอภิปรายกันไปพอสมควร
สิบนาฬิกาสามสิบนาทีประธานแจ้งว่ามีสมาชิกลงชื่อ ห้าร้อยสิบเก้า คน
ครบองค์ประชุมแล้วก็เข้าสู่ระเบียบวาระ
ยังไม่ทันได้เข้าสู่ระเบียบวาระเรื่องการแก้ไขมาตรา
นะครับการปิดสวิตช์สวใช้ชื่อนี้แล้วกันนะทุกคนเข้าใจแล้วนะ
นายรังสิมันโรมครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเสนอยติด่วน
ขอให้รัฐสภาได้ทบทวนจำได้ไหมละสิบเก้ากรกฎาคม
ที่อันนั้นก็ปิดกันไปแบบงงการพิจารณาลงมติเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ตามข้อบังคับ การประชุมข้อที่สามสิบ สอง อนุหนึ่ง แล้ว ก็ขอ ผู้รับรองอย่างถูกต้อง ให้ความเห็นชอบ ให้บุคคลดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีที่มีการ
ขณะที่ประธานรัฐสภาท่านก็ชี้แจงบอกว่าเรื่องนี้เป็นการลงมติไปแล้วนะ
และผู้ตรวจการแผ่นดินก็ได้ส่งสารรัฐธรรมนูลแล้ว ซึ่งศาลจะวินิจฉัย สิบหก สิงหาคม
ถ้าไปเดินหน้าต่อตอนนี้เดี๋ยวจะขัดกับอำนาจของสารรัฐธรรมนูญนะ
ที่ผูกพันทุกองค์กรรวมถึงรัฐสภาจึงบอกว่ารอก่อนนะครับ
ขณะที่คุณหมอชนน่านศรีแก้วสสจังหวัดน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
อภิปรายว่าการเสนอยติของนายรังสิมันต์โรมเสนออย่างถูกต้อง
ขั้นตอน ต่อ ไป สภาต้อง พิจารณาให้ความ เห็นชอบ หรือ ไม่ ให้ความเห็นชอบไม่ใช่หรือ ที่ไม่ต้องเสนอล่วง หน้าเป็นหนังสือครับด้วย วาจาเมื่อมี ผู้ รับรอง ถือว่าเห็นชอบ ส่วนสภาจะรับไม่รับจะไป ขอให้รัฐสภามีมติทบทวนพิจารณานะครับในการลงมติเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับว่าการเสนอชื่อบุคคลเดิมเพื่อให้รัฐสภาให้ความเห็นชอบให้
ควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่มีการพิจารณาว่าไม่สามารถเสนอคนเดิมได้เนี่ยนะครับอาศัยข้อบังคับข้อที่สามสิบสองอนุหนึ่งครับขอให้สภาแห่งนี้มีมติทบทวนในมติที่เคยมีมีไปแล้วนะครับ

เพราะว่าเป็นมติของสภา
และหนึ่งห้าหนึ่งบอกว่าการลงมตินั้นเป็นเด็ดขาด

แล้วถ้าเราจะมาทบทวน
เท่ากับว่าการพิจารณาในวันนั้น
เป็นการที่พิจารณายังไม่สิ้นสุด

ก็ขบวนการมันเดินไปหน้านะครับ
ก็ไม่ไม่พอใจมติของวันนั้น
ก็กระบวนการเดินเดินหน้าไปก็คือว่า

ศาลก็บอกว่าจะพิจารณาในวันที่สิบหก

ถึงแม้ว่าจะเป็นเสนอในข้อบังคับข้อสาม
แต่มันจะขัดแย้งกับข้อหนึ่ง

เป็นยติที่ไม่ต้องเสนอล่วงหน้าเป็นหนังสือฮะ

ส่วนสภาจะรับไม่รับ
จะพิจารณาอย่างไรหรือไม่เนี่ย

ท่านประธานไม่มีหน้าที่และอำนาจจะเป็นวินิจฉัยว่า

เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปเนี่ย

ขึ้นมาแล้วเนี่ยรับรองถูกต้อง
สภาต้องพิจารณาครับ ขณะที่นายสมชายแสวงการนะคะก็

อยากให้รอคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบหก สิงหาคมก่อน แต่เมื่อมีสมาชิกขอเสนอยติให้ทบทวนมติวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ตนเองนั้นเห็นว่ายติดังกล่าวไม่ชอบ จึงขอเสนอยติไม่เห็นด้วยกับย
ของนายรังสิมันพร้อมขอผู้รับรองค่ะ การเสนอชื่อซ้ำตามข้อ สิบเอ็ด นั้นขัดนะครับไม่
กระทำซ้ำได้และสภาก็มีมติเสียงข้างมากพิเศษ
ด้วยคะแนน สามร้อยเก้าสิบห้า เสียง

ผมจึงขอเสนอยติที่
ไม่เห็นด้วยตามข้อหกสิบเอ็ดนะครับ

คะก็มีสมาชิกรัฐสภาหลายคนอภิปรายนะคะทั้งฝ่ายที่สนับสนุนญัตติของนายรังสิมัน
แล้วก็ฝ่ายที่คัดค้านซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสว.
อย่างนายเสรีสุวรรณภานนท์ก็คัดค้านการยื่นยตินี้
โดยบอกว่าประธานรัฐสภาวินิจฉัยไปคราวที่แล้วถูกต้องแล้ว
ไม่สามารถนำรายชื่อของบุคคลเดิมมาโหวตซ้ำรอบสองได้เพราะจะขัด

และยังเป็นเรื่องที่ค้างคาอยู่ในการวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลค่ะ

ก็จะเปลี่ยนตอนที่สมาชิกรัฐสภาใช้เสียงสองในสามแหละครับ
ในการที่จะยกเว้นบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญข้อนี้
แล้วให้นำชื่อในบัญชีเดิมกลับมาพินาซ้ำได้

ไม่ใช่เหตุการณ์ด้วยเปลี่ยนเพราะเพราะดินน้ำลมไฟ
แต่เป็นเหตุการณ์เปลี่ยนเพราะมีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ชัดเจน
เพราะฉะนั้นท่านท่านประธานวิจัยไปถูกต้องครบถ้วนทุกอย่างครับ
ขณะที่นายรังสิมันโรมก็ยืนยันนะคะ
ว่าการเสนอยติให้ทบทวนสาระสำคัญให้สภาทบทวนเนี่ยนะคะ
มันไม่ได้เป็นการยื่นให้ตีความใหม่
เพราะฉะนั้นก็ไม่เข้าองค์ประกอบที่จะขัดกับข้อบังคับการประชุมข้อที่ สี่สิบเอ็ด
ซึ่งนายประพันธ์คูณมีสวก็สนับสนุนความเห็นของนายเสรี
โดยบอกว่าตรวจดูในข้อบังคับทุกข้อแล้ว

แล้วหลังจากที่นายประพันธ์อภิปรายจบเนี่ย
ก็ปรากฏว่าประธานรัฐสภาในวันนอร์ค่ะก็บอกว่า
เอาล่ะฟังการอภิปรายมาพอสมควรแล้ว
ขอใช้อำนาจของประธานรัฐสภาข้อที่ ยี่สิบสอง
เลื่อนการประชุมวันนี้ออกไปก่อนแล้วก็ปิดประชุมทันที
เนี่ยค่ะตอนที่ปิดประชุมเนี่ยก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที

ก็เป็นการปิดประชุมท่ามกลางความงุ่นงง
ของสมาชิกรัฐสภาให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ ท่านสมาชิกครับ ผมได้ฟัง
ความคิดเห็นจากหลาย ๆ ฝ่ายแล้ว ผมขอใช้อำนาจ ที่ ยี่สิบสอง ครับ ขอเลื่อนการประชุมรัฐสภาในวันนี้ออกไปก่อนครับ ขออนุญาตครับท่านประธานครับขออนุญาตครับ ครับ ขอบคุณครับ เนี่ยแหละค่ะก็เป็นการปิดกันแบบงงๆ
นี่คือสสกลุ่มสสก้าวไกล อันนี้คือท่างง นะ ครับ อ๋อ
คือทุกคนก็แบบอะไรงงเพราะว่าเพิ่งเปิดประชุมไปเมื่อตอนสิบโมงครึ่ง
องค์ประชุมแล้วก็เริ่มเปิดประชุมไปสิบโมงครึ่ง
ก็กลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยนะคะมุมหนึ่งที่เป็นมุมฝั่งที่นั่งของสสก้าวไกล
ก็ทำท่าอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ